คุณผู้ชมครับยังคงจำได้ไหมคือคุณลุงสิทธิ์ชัยจำได้ใช่ไหมฮะ
เขาขับแท็กซี่ที่มีคนไปสัมภาษณ์แล้วก็เป็นข่าวในโซเชียล
โอ้โหร้องไห้ร้องห่มไม่มีเงินกินข้าวแล้วเนี่ย
ไม่มีค่าเช่ารถแล้วเนี่ยมันลำบากมากต้องปรับตัวจากโควิด
แล้วคนก็แชร์ไปแล้วโอนเงินไปให้คุณลุงเขาแปดล้าน
แปดล้านแต่ล่าสุดมันมีดราม่าเกิดขึ้น นั่นคือ
เจ้าของอู่บอกว่าเฮ้ยลุงกุเรื่อง
ไม่จริงลุงค้างค่าเช่าไม่จ่าย
เด็กปั๊มบอกพอได้เงินไปออกรถป้ายแดงเป็นแท็กซี่นะ

เดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นเรื่องราวจริงเท็จอย่างไร
คือเจ้าของอู่ชื่อว่าเจ้าของอู่แท็กซี่มังกรเจ้าพญา

เขาเคยให้คุณลุงคนนี้ลุงสิทธิ์ชัย
เป็นคนขับแท็กซี่อายุเจ็ดสิบสองปี
ที่เขาได้รับบริจาคเงินไปแล้วแปดล้านคุณลุงเคยไปเช่ารถขับ
เจ้าของอู่บอกว่าพฤติกรรมของคุณลุงเนี่ยนะค้างค่าเช่าเขาหนึ่งพันสี่ร้อยบาท
ลูกชายเองก็ค้างค่าเช่าเขาหมื่นสามพันกว่าบาท
แต่ว่าคือทางด้านของคุณลุงเองเป็นคนขับแล้วก็ค้ำประกันให้กับลูกชาย
พอทวงถามก็ไม่จ่ายอ้างว่ารถพังบ้างอะไรบ้าง
สุดท้ายก็ต้องไปแจ้งความไว้ที่สพบางปูจังหวัดสมุทรปราการ
ล่าสุดทีมข่าวติดต่อไปยังเจ้าของอู่ทางโทรศัพท์
ก็บอกว่าเรื่องค้างค่าเช่ามันจบไปแล้ว
นะเพราะว่าคุณลุงเนี่ยโอนเงินมาให้เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็โอนผ่านทางบัญชีของลูกชายของเขาอีกทีหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าถ้าต้องการบริจาคเงินช่วยเหลือใคร
อันนี้เจ้าของอู่พูดนะฮะควรจะตรวจสอบให้ดีก่อน
อย่าเห็นว่าเป็นผู้สูงอายุเป็นคนแก่ลำบากและโอนเงินไป
เพราะสุดท้ายอาจจะเสียความรู้สึกในภายหลังก็ได้นะฮะ มันมันมันจบแล้วผมไม่ได้ให้ข่าวอะไรแล้ว
โอนตังคืนมาแล้ว เขาขอจบแล้ว อ่าโอนตังคืนมาประมาณสิบนาทีนี่เองคือเขาโอนผ่านอ่ามือถือไอ้โอนโอนผ่านมาให้ลูกชายผมโอนมาเข้าลูกบัญชีลูกชายผมก็คือว่ามันมันจบแล้วไง
เดี๋ยวมันจะไปลื้อฟื้นกันใหญ่ไงเพราะว่าเขาก็เคลียร์จบมาแล้ว
เดี๋ยวมันจะมันไปไปกันใหญ่ไงเขาจบมาผมก็จบ
ผมได้เงินคืนก็จบแล้ว ก็ตรวจสอบให้ดีว่า
แต่ละคนเป็นคนยังไงบางครั้งบางคนคนเราเนี่ยเห็นด้วยความแก่ใช่ไหมด้วยความ
แก่แต่เขาก็เก๋าเกมทำนองนั้นอือฮึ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
คราวนี้นักข่าวไปถามต่อไปถามน้องชายของคุณลุงชื่อว่าคุณชุติมา
คือเขาก็ น้องสาวของคุณลุงนะฮะชื่อว่าชุติมานะ
มีอาชีพเป็นคนขายของที่ร้านของชำอยู่ที่ชัยนาธก็บอกว่า
พี่ชายเขาเนี่ยนะเป็นพี่แท้นะพ่อเป็นทหารอยู่ค่ายจิลประวัติที่นครสวรรค์
ส่วนบ้านที่ชัยนาธเนี่ยเป็นบ้านเกิดของเธอกับพี่ชาย
แต่ว่าพอเริ่มโตมาเป็นวัยรุ่นพี่ชายก็เดินทางเข้ากรุงเทพไปขับแท็กซี่
นะทั้งขับรถโดยสารมาแล้วขับรถตู้มาแล้วสุดท้ายก็จบที่แท็กซี่
แล้วก็ขาดการติดต่อกันไปครั้งสุดท้ายเนี่ยติดต่อกันเมื่อสี่ห้าเดือนก่อน
งานครบรอบหนึ่งร้อยวันของแม่ที่เสียชีวิตส่วนเรื่องเงินบริจาคเนี่ยนะ
รู้ข่าวก่อนหน้านั้นแล้วเคยโทรไปหาพี่ชายแต่ว่าติดต่อไม่ได้
อย่างที่บอกว่าเขาบอกว่าไม่อยากให้มองให้ใครมองว่าพี่เขาเนี่ยเป็นคนที่แบบ
หวังให้คนใจบุญโอนเงินไปยืนยันว่าพี่ชายเป็นคนดีซื่อสัตว์ขยันทำมาหากิน
แล้วพี่เขาอยู่คนเดียวนะแยกทางกับภรรยาแล้วก็มีลูกกันสองคน
ลูกสาวมีครอบครัวไปแล้วลูกชายก็เป็นผู้ป่วยจิตเวทด้วย
เคยบอกว่าตอนเจอกันเนี่ยเครียดเรื่องของค่างวดอันนี้พี่ชายเคยบอก
ส่วนตัวไม่คิดว่าพี่ชายจะเป็นคนที่แบบว่าพอได้เงินปุ๊บก็เชิดเงินหนีหายไป
ตอนนี้น่าจะรักษาตัวอยู่เพราะว่าป่วยเป็นโรคไตระยะที่สองด้วย
จริงเท็จอย่างไรก็ต้องดูกันยาวแล้วก็ต้องช่วยตัดสินกันเอง
เพราะว่าคือคนที่เขาอยากให้ก็ให้ก็ให้ไปเถอะนะนะฮะ
เราไม่สามารถจะไปทวงเงินที่เราบริจาคไปได้หรอกนะครับนะฮะ